อดีตผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรำนายพัทรพงศ์สุภักษร
ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะบอกว่าเอ๊ะห้องน้ำตรงนี้
มาเป็นห้องน้ำชั่วคราวนะคะหกห้องเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
สร้างเอาไว้ในสถานที่กักกันโควิด สิบเก้า ที่โรงเรียนวัดโพชัย
อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลโดนกอกดอนกอกมันแพงเกินไปไหมครับ
ก็มีโครงสร้างเหล็กมีแผ่นหลังคาเหล็กไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ
ที่ถามว่าแพงไปไหมเพราะว่าใช้งบถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แสนห้า แสนห้านะคะหกห้องตรงนี้นะคะ
คุณผู้ชมดูภาพห้องน้ำเปรียบเทียบไปด้วยนะคะส่งข้อความมา
แสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะ คือทีมข่าวของเราก็ไปถาม ครับ
นายกอบตดอนกอกนะคะนายชัยนรงค์ตังวงประเสริฐ
ก็ชี้แจงบอกว่าคือตอนแรกเนี่ยคิดว่าคนจะมากักตัวแค่ไม่กี่คน
อืมแต่ในความเป็นจริงคนมากักตัวเยอะเลยค่ะห้องน้ำมันก็ไม่พอ
ก็เลยต้องสร้างห้องน้ำเพิ่มหาช่างไม่ง่ายนะคะครับ
นายกอบตบอกว่าหาช่างยากเพราะผู้รับเหมาแต่ละราย
ไม่กล้าเข้ามาทำงานเพราะว่าเป็นจุดสุ่มเสี่ยงมีคนมากักตัว
โควิดสิบเก้า จนมีผู้รับเหมารายหนึ่งเสนอราคาเข้ามา
แล้วก็บอกว่าขอคิดแพงกว่าการรับเหมาปกตินิดนึงนะ
เพราะว่าช่างที่เข้ามาทำงานเนี่ยพอทำงานเสร็จสร้างห้องน้ำตรงนี้เสร็จ
ต้องกักตัวสิบสี่วันเขาก็ทำงานไม่ได้อีกสิบสี่วัน
แต่ว่าล่าสุดทางคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
ก็ต้องนำข้อมูลของทางอบตดอนกอกการตั้งงบประมาณก่อสร้าง
นายสุรพลเพ่งพันธ์ผู้อำนวยการกลุ่มงาน

สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นบุรี
รำบอกว่าก็ต้องส่งเรื่องการสร้างห้องน้ำตรงนี้ค่ะ

ให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ว่าราคามันสูงเกินไปหรือเปล่า อ่าปปชมาตรวจสอบเลย
ตรวจสอบเลยค่ะ คือภาพของห้องน้ำเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
ท่านผู้ชมครับก็ต้องดูเนี่ยฮะคือเป็นห้องน้ำชั่วคราว
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้ปูกระเบื้องไม่ได้อะไรก็เป็นเนี่ยค่ะ
เป็นโครงเหล็กขึ้นมา ค่ะ แบบนั่งยอง
แต่เขาก็ต้องมีพวกไฟฟ้องไฟฟ้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
เราก็ไม่รู้ว่าใช้วัสดุอุปกรณ์แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
รวมทั้งค่าแรงด้วย เอาเป็นว่าทีมข่าวของเรา
ลองไปถามผู้รับเหมารายหนึ่งในจังหวัดบุรีรำ นะเนี่ย ค่ะ
เอาภาพนี้เหมือนที่ท่านเห็นเนี่ยไปให้ดูนะครับ
บอกห้องน้ำชั่วคราวตรงนี้เนี่ยลองคำนวณให้หน่อยได้ไหม
ว่าถ้ารับเหมางานนี้เนี่ยจะคิดค่าใช้จ่ายสักเท่าไหร่นะครับ
ผู้รับเหมาคนนี้บอกว่าขอคิดแบบนี้นะ
มันก็ต้องมีพวกโครงเหล็กมีแผ่นเหล็กเมทันชีส
มีอุปกรณ์ไฟฟ้ามีระบบท่อน้ำเสีย
บาท อันนี้คือค่าวัสดุนะ ส่วนค่าแรง
ผู้รับเหมารายนี้บอกกับเราว่าเขาคิดสองหมื่น รวมไปแล้ว
บาทแต่ว่าราคารับเหมาตรงนี้เขาหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน
ส่วนเรื่องค่าแรงเนี่ยเฉพาะของเขาเนี่ยเขาคิดสองหมื่น อ่า ค่ะ
ผู้รับเหมาลายนั้นเขาจะคิดเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ไม่รู้แล้วก็
เขาบอกเขามีค่าความเสี่ยงของช่างอีกใช่ไหมเป็นสถานที่กักตัวโควิด
ช่างก็หายาก ใช่บอกว่าทำห้องน้ำเสร็จก็ต้องกักตัวต่อสิบสี่วัน
ก็ไม่สามารถทำงานได้สิบสี่วันเขาก็บวกค่าตัวตรงนี้ไป
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็แล้วแต่ที่ผู้ว่าจ้างกับผู้รับเหมา
เขาจะตกลงกันแล้วล่ะก็รอทางหน่วยงานที่เกี่ยว